อย่างที่เราทราบกันดีปัจจุบันนั้นขโมยขโจรเยอะเหลือเกินและขโมยได้ทุกอย่าง

ล่าสุดเป็นผู้หญิงคนหนึ่งตระเวนไปขโมยหมวกกันน็อกของชาวบ้าน
แล้วเอาไปขายต่อให้กับคนอื่นราคาแบบถูก

เออล่าสุดเนี่ยทำแบบนี้อีกแล้วกล้องเขาจับไว้ได้เนี่ยครับ

อย่างนี้ฮะหน้าตาเฉยแล้วมีผู้ชายขี่รถรออยู่

ขโมยหมวกกันน็อกคุณผู้ชมนะฮะเป็นภาพของคนร้ายซึ่งเนี่ยฮะ
ผู้ชายขับรถผู้หญิงก็ขี่มา
เป็นจักรยานยนต์สีแดงขี่ย้อนสอนมาบริเวณริมถนนนะฮะ
ถนนนาพร้าวไร่กล้วยอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ผู้หญิงคนซ้อนท้ายลงมาจากรถเดินดุ่มเข้าไปเห็นหมวกกันน็อกนี่
ไปหยิบหมวกกระน็อกมาซึ่งเป็นของนายภัยรัฐอาปะหังนะฮะ
ซึ่งทำงานอยู่ที่นี่แหละหยิบไปหน้าตาเฉยเลยนะครับ
ผู้เสียหายก็โพสต์คลิปนี้แหละ แล้วก็มีคนเข้าไปเม้นเยอะบอกว่า
นี่นะคนร้ายคนนี้เคยไปก่อเหตุขโมยหมวกกันน็อกแถวตลาดนัดมาแล้ว
จากการดูพฤติกรรมพบว่าคนร้ายก่อเหตุแบบใจเย็นมากน่าจะทำมาเยอะแล้วล่ะ
แล้วก็ไปค้นหาข้อมูลเพราะว่าคนร้ายมักจะขโมยแต่หมวกกันน็อก
แล้วก็เอาไปเร่ตามขายที่ไหนล่ะวินจักรยานยนต์รับจ้าง
ไปขายให้กับประชาชนทั่วไปแบบราคาถูกอะครับนะฮะ
ทีนี้ผู้เสียหายเขาบอกว่าอยากจะฝากนะฝากไปถึงคนร้ายว่า
ถ้าเอาหมวกกันน็อกมาคืนให้จะไม่แจ้งความแล้วอยากให้เลิกทำพฤติกรรมแบบนี้
ทำอาชีพอื่นดีกว่าที่มันสุจริตมันหาเงินได้ไม่ใช่มาขโมยแบบนี้มันไม่ดี
ทำให้ผู้เสียหายเองเขาก็ต้องไปซื้อใหม่ก็เดือดร้อน
ตัวเองก็ต้องรอเงินเดือนออกจะไปซื้อหมวกกันน็อกใหม่เนี่ย
ไม่ใช่ว่าจะมีเงินมีทองอะไรก็ฝากคนร้ายไปนะครับ
ระวังนะคุณผู้ชมหมวกกันน็อกเดี๋ยวนี้เขาก็ขโมยกันแล้วนะ